แต่เอ๊ะพี่น้อง
พี่น้องคู่นี้น่าคุ้นไปร่วมงานวันเกิดด้วย

ครับ เมื่อวานนี้ อืม
เพื่อนพี่ที่เป็นนักข่าวอยู่ที่กัมพูชา
บอกว่าผมส่งภาพชุดนี้มาให้
คือตอนนี้เป็นข่าวใหญ่ที่กัมพูชา

ใช่ไงคะก็คือคุณทักษิณกับคุณยิ่งลักษณ์ค่ะ
รู้ไหมภาพต่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะ
สื่อของกัมพูชาเนี่ยนะคะเขาก็มีการโพสต์เรื่องนี้
เมื่อวันที่ห้าสิงหาแล้วก็ระบุข้อความ

พร้อมกับคุณยิ่งรักชินวัฒน์คู่พี่น้อง

ไปที่กรุงพนมเป็นกัมพูชา
ร่วมงานฉลองวันคล้ายวันเกิด

ที่เมืองทักเมากรุงพนมเปญนั่นเอง

ดูจากภาพเมื่อกี้นี้เห็นภาพนิ่ง

ในประเทศนะคะ บอกว่าพี่น้องอดีตนายกของไทยเนี่ยบินมาพักค้างที่บ้านหนึ่งคืน แล้วก็ทานอาหารเช้าร่วมกันในวันที่ หก กรกฎาคมแล้วก็ บินออกจากกัมพูชาไป ซึ่งคุณทักษิณกับสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเขามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันตั้งแต่นู้นปี สามสิบห้า ค่ะคุณผู้ ชม ก่อนที่คุณทักษิณเนี่ยจะเป็อ้อ ครับนนายก แล้วก็เคยปรากฏว่า อืม

นายทักษิณเป็นเป็นนายก คือคนกัมพูชาในเรียนภาษาไทยเลยนะ ยุคนั้นกัมพูชาคนกัมพูชาในเรียนภาษาไทยพูดไทยได้ผมไปทำข่าวที่กัมพูชา
อย่างบางทียังเจอคนกัมพูชาบางคนเนี่ยพูดไทยกับเราเลยเขาบอกเขา เรียนตอนนั้นแหละเพราะตอนนั้นการค้าการขายไทยกับกัมพูชาเนี่ย อ๋อ
ค่อนข้างจะเฟื่องฟู นะครับก็เป็น ยุคหนึ่งครับเล่าสู่กันฟังครับ ครับ ค่ะ
แล้วที่บอกว่ามีนัดตรวจร่างกาย ยังไม่ให้เดินทาง อ่าตรวจแล้ว ตรวจแล้วตรวจแล้ว
หรือกลับไปจะไปตรวจหรือยังไง ก็เห็นรูปเขาตรวจแล้วไปตรวจ เออเอ๊คุณผู้ชมแล้ว
สงสัยกันไหมว่าที่ยังเดินทางกลับมาไทย ไม่ได้เนี่ยเป็นเรื่องการตรวจร่างกาย ฮะ อื
จริงหรือเปล่าเพราะตอนนี้คนเริ่มตั้งข้อสังเกตว่า เพิ่งมีการตรวจร่างกายไป
ไม่ใช่หรือ มีผู้ใช้ Twitter คนหนึ่งครับโพสต์รูปใน Instagram ครับ
ของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ลูกสาวของอดีตนายกทักษิณเนี่ย
ที่โพสต์ไว้เมื่อ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา อ่า
เหมือนจะนั่งกันอยู่ นั่งกันอยู่ตรงเก้าอี้ตรงโซฟาตรงเนี้ย ครับ
ว่าน่าจะเป็นสถานพยาบาลแหละ โดยภาพนี้คุณอุ๊งอิ๊งระบุข้อความว่า
ตรวจสุขภาพหน่อยแข็งแรงดีลูกหลานก็ดีใจ อืม
ชาวเน็ตก็จับสังเกตว่าอ้าวถ้าเพิ่งจะตรวจไป
เมื่อสักสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ย อ้าวไม่ถึงเดือนนี้หมอเรียกกลับไปตรวจซ้ำ
คนละหมอกันไง เดือนหรือเปล่าพี่เบิร์ตแล้วที่พี่เบิร์ตเห็นพี่เบิร์ตเห็น
เห็นหมายถึงอันนี้ใช่ไหมล่ะ เออคนละหมอกันไงก็คือหมอหนึ่งโรคหนึ่ง
หมอหนึ่งโรคนึงไง เออ หลายอาการ มีคนก็เข้าไปรีทวิตข้อความของคุณทักษิณ
กับติดแฮชแท็กไว้ว่าเผลอเจอแล้วก็เพื่อไทยการละครครับ ครับ
ซึ่งคำว่าเพอร์เจอร์ก็คุณผู้ชมน่าจะทราบกันดีเป็นคอมเมนต์ที่คุณอุ้งอิง
เคยไปคอมเมนต์เอาไว้อ่าที่ตอนนั้นคุณชูวิทย์บอกว่าทักษิณเนี่ย
คุณทักษิณเลื่อนกลับไทยแล้ว แต่สิ่งที่คุณชูวิทย์โพสต์เอาไว้ อืม
ก็กลายเป็นเรื่องจริงสรุปก็คือไม่ใช่เรื่องเผลอเจอสิ แล้วครั้งนี้ อืม
โพสต์อะไรล่ะโพสต์เป็นข้อความแล้วก็บทเพลงให้กำลังใจ
จากเพื่อนๆและแฟนคลับที่ส่งไปให้คุณอุ๋งอิงครับ ค่ะ